ในวันพรุ่งนี้ก็จะเป็นเส้นตายนะครับ
ที่ตำรวจกำหนดให้พระธรรมชโยเข้ามอบตัว
โดยตำรวจยืนยันนะครับว่าจะดำเนินการโดยยึดกฎหมาย
แม้ว่าคนใกล้ชิดพระธรรมชโยจะอ้างว่ามีอาการอาภาษณ์หนักก็ตาม
โดยถ้าพ้นเส้นตายและยังไม่มอบตัว
เตรียมที่จะขอออกหมายค้นวัดพระธรรมกาย
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
มันไม่มีในกฎหมายนะอาภาษณ์แล้วจับไม่ได้เนี่ย
มันมีในกฎหมายมาตราไหน
มันไม่มีครับก็ต้องว่ากันไปตามกระบินบ้านกะบินเมืองนะฮะ
วันที่หนึ่งถ้ายังไม่มีอะไรเคลื่อนไหว
ก็มีมาตรการดำเนินการตามกฎหมายต่อไป นะครับ
อีกเพียงหนึ่งวันกับเส้นตายที่ฝ่ายความมั่นคง
กำหนดให้พระเทพยานมหาหมุณีหรือพระธรรมชโย
เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายจังหวัดประทุมธานี
ผู้ต้องหาคดีฟอกเงินร่วมกันฟอกเงินและรับของโจร
รวมถึงตกเป็นผู้ต้องหาคดีบุกรุกพื้นที่ป่า
ในจังหวัดพยาวและจังหวัดนครราชศรีมา
ให้เข้ามอบตัวให้กระบวนการยุติธรรมได้นับหนึ่ง
เพราะคดีนี้มีผู้เสียหายจำนวนมาก
และอยู่ในชั้นของพนักงานอัยการ
การจับตัวมาส่งให้พนักงานสอบสวน
เพื่อสอบปากคำภายในวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนนี้
จึงเป็นทางเลือกเดียวของตำรวจ

ตำรวจเตรียมขอหมายค้นวัดพระธรรมกายจังหวัดประทุมธานี
ซึ่งครั้งนี้พลตำรวจเอกศีวรายืนยันว่า
เมื่อต้นปีที่ผ่านมาแน่นอน
เพราะตำรวจมีแผนยุทธวิธีแผนหลักแผนลองและแผนเผชิญเหตุ
และไม่กังวลที่คณะศิษยานุศิษย์เนืองแน่นวัดพระธรรมกาย

มีความผิดฐานขัดขวางการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่
และรอยืนยันทางการข่าวอีกครั้ง
ว่าพระธรรมชโยจำวัดอยู่ในกุฏิใดของวัดพระธรรมกาย
ก็เตรียมเผด็จศึกทันที ถ้ามีพยาน
สอดคล้องกับท่าทีขึงขังของพันตำรวจเอกภัยศิษฐ์วงเมือง

หนังสือถึงสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
และแจ้งไปยังเจ้าคณะหนกลาง

ในฐานะผู้ปกครองทางสงฆ์

เข้าสู่กระบวนการของกฎหมาย
แต่หากไม่สามารถดำเนินการได้
ก็ให้เข้าร่วมปฏิบัติการจับตัวเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย
ซึ่งจะใช้มาตรการที่เข้มข้นมากกว่าเดิม
พร้อมกันนี้ยังทำหนังสือแจ้งรักษาการเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย

ฝ่าฝืนมีความผิดฐานให้ที่พักพิง

และละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
ส่วนการมอบตัวและแจ้งข้อกล่าวหาภายในวัดพระธรรมกาย
ไม่สามารถทำได้ตามประมวลวิธีการพิจารณาความอาญา
มาตรา แปดสิบสาม และ แปดสิบสี่ ที่ระบุว่า
เจ้าพนักงานหรือราศดรที่ทำการจับ

ไปยังที่ทำการของพนักงานสอบสวนท้องที่ที่ถูกจับ
แต่สามารถนำไปที่ทำการ
ของพนักงานสอบสวนผู้รับผิดชอบคดีในขณะนั้น

ตรวจสอบการจับของเจ้าหน้าที่ว่าถูกต้องหรือไม่
เพื่อคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพของผู้ต้องหา

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน